คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ

พรีอุสคันนี้มานอกจากกินเลนเข้ามาแล้ว

คือชนกันแบบจังๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมแล้วนั่นคือหลังจากเกิดเหตุแล้ว
คนขับรถพรีอูสลงมามาดูคนเจ็บนะ

ชนแรงมากจนคนขี่มอเตอร์ไซค์ร่างลอยขึ้นฟ้า

ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นแผลที่ขาแบบใหญ่

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือถนนทุ่งโพ
ที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ

รถมอเตอร์ไซค์สีแดงดำคันนี้ค่ะ
คนขี่คือนายสมชาย
พันรานุอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ที่เขาขี่มาแล้วรถพรีอู๊ดสีขาวเนี่ย

แต่ตอนแรกเห็นใช่ไหมว่ารถพรีอุสขาว
เหมือนกับกินเลนเข้ามาครึ่งนึงแล้ว
ครับ เหตุการณ์นี้

อย่างที่บอกว่าเป็นแผลขนาดใหญ่

เห็นบอกว่าพอส่งโรงพยาบาลเขาต้องตัดขาด้วยใช่ไหม

ตัดขาด้านขวาของผู้บาดเจ็บนะครับ

กระดูกหักก่อนหักแล้วก็แตกละเอียด
คุณดูสิขาขวาพับมาแบบนี้นะครับ ค่ะ

แล้วเนี่ยฝั่งตัวคนขับพรีอุสเนี่ย

ตำรวจก็มีการเอาตัวไปไปสอบปากคำเนี่ยนะคะ

คาดว่าตัวคนขับพรีอุสน่าจะหลับใน

คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำ
อย่างละเอียดว่าช็อตที่พุ่งมาเนี่ย

ก้มดูมือถือหรือก้มเก็บของอะไร
แต่ตัวเขาเองไม่ได้หลบหนีนะนะครับ